แม่น้ำหนึ่งครับแม้ว่าจะขอเว้นวักการจุดทูปปู่ไปหนึ่งงวด
เกิดขึ้นกับเธอเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
เข้าไปในพื้นที่เลยบอกว่าจุดเลยทูบเนี่ย
จุดและพญานาคเก้าเซียนเนี่ยนะเดี๋ยวจะทุบให้พังให้หมดเลย

งวดนี้มึงพูดว่ามึงหยุดหยุดมึงหยุดหยุดเพื่อ
มึงบอกว่าผู้ใหญ่ให้ห้ามจุด ผู้ใหญ่คนไหน

มึงดู
ไม่รู้วัตถุประสงค์เขา ว่า ให้จุดหรือไม่ให้จุด
แต่ที่ แน่บอก ไม่รู้ว่าจะ จุดหรือ ไม่จุด งวด นี้มึงลองจุดสิจุดเลยเออ
จะจะทุบเสียญพญานาคเก้าเซียนนี้
แม่น้ำหนึ่งนะฮะมันจะมีอีกคลิปหนึ่งที่เห็นหน้าของเขา
แล้วก็มีการพูดจาผ่านกล้องด้วย

แม่น้ำหนึ่งบอกโอ้โหเอาหลักฐานไปเลยนะฮะ
ไปดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้เพราะว่าถ้าทำได้ขนาดนี้
กลัวว่าอันตรายจะมาถึงร่างกายและทรัพย์สินได้
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ลานพญานาคครับ
แล้วก็ไปสอบถามรอบพอตรงประตูทางเข้า
ว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยลงมาจากรถ
แล้วก็แหงนดูกล้องวงจรปิดแล้วก็เดินกลับขึ้นรถไป
ตอนที่เขาจะออกไปแล้วก็มารู้มุมกล้องด้วยนะนะฮะ
มาเปิดหน้าให้เห็นแบบนี้เลย
ขณะเดียวกันนะครับแม้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ชาวบ้านก็มาจุดทูบจุดเทียนแล้วก็เอาของเส้นไหว้มากราบขอโชคลาภจากปู่
ริมรั้วก็ยังดีบางคนบอกว่านะฮะโชคดีถูกลอตเตอรี่มาหลายงวดแล้ว
ก็เลยริมรั้วก็ยังดีครับ